เช้าสดใสวันนี้มาเริ่มกันที่เรื่องของ
งานแถลงข่าว หนึ่งร้อย ปีแห่งการประดิษฐานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทั้งสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบันเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักค่ะ
นิสิตเก่าร่วมกับมหาวิทยาลัยนะคะได้ร่วมกันแถลงข่าว
เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปี
แห่งการประดิษฐานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
เป็นการรำลึกถึงความเป็นจุฬาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศ
และเป็นมหาวิทยาลัยที่พระมหากษัตริย์ทรงตั้งขึ้นค่ะ
โดยมีพระราชประสงค์ให้เป็นเสาหลักของแผ่นดินและเป็นที่พึ่งของสังคม
นายเทวินวงศ์วานิชนะคะซึ่งเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์
กล่าวว่ากิจกรรมนี้จะดำเนินการในวันเฉลิมฉลองแบ่งเป็น สาม กิจกรรมด้วยกันค่ะครับ
หลักคือการทบทวนอดีตเตรียมความพร้อมและมองอนาคต
ทบทวนอดีตก็เป็นการมองว่าที่ผ่านมาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำอะไรเพื่อสังคม
ตามวัตถุประสงค์ของการตั้งมหาวิทยาลัยหรือยัง
การมองอนาคตคือการดำเนินการเพื่อเตรียมความพร้อมการศึกษาให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก
รวมทั้งการจัดกิจกรรมเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ที่ได้ทรง ให้ความกรุณาทนุบำรุงดูแล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาโดยตลอดนะครับ
และโดยเฉพาะในปีนี้ก็เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ
กิจกรรมต่างที่จะจัดขึ้นในการเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็จะรวมพลังชาวจุฬาทุกภาคส่วนค่ะเพื่อช่วยกันขับขับขับเคลื่อนให้มหาวิทยาลัยพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน
และก้าวไปสู่ศตวรรษที่สองอย่างภาคภูมิค่ะ ครับ